คุณผู้ชมคะมาดูศึกลุงขี้เท่ากันหน่อย

จอดรถอีกแล้วจอดรถขวางหน้าบ้านกัน
คุณลุงที่อยู่บ้านติดกันก็เลยเอาขี้เท่าไปเทใส่รถกระบะ

สุดท้ายดิฉันไม่แน่ใจจะใช้คำว่าตกลงกันด้วยดีจบลงด้วยดีหรือเปล่า
เอาไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนนะคะวันนี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ก็ไปพบกันแล้วค่ะที่โรงพักหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ท่านนี้เนี่ยนะคะสองท่านนี้เสื้อฟ้ากับเสื้อลายสก๊อตเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้ากรณีนี้กันหน่อยค่ะ
เป็นความคืบหน้าของการจอดรถขวางหน้าบ้านกันที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ก็เลยเกิดการไม่พอใจกันเนี่ยนะคะ
อีกฝ่ายหนึ่งคือคุณลุงลายสก๊อตเนี่ย
เสื้อลายสก๊อตเนี่ยนำขี้เท่ามาเทใส่รถกระบะของคุณลุงเสื้อสีฟ้า
แล้วมีการแจ้งความเอาผิดกัน
ล่าสุดช่วงเที่ยงคุณอ่านข่าวเป็นไงคุณทัศนัย
อืมนี่แหละฮะเขาก็ไปเจอกันไง

ทีนี้เขาบอกว่าตำรวจสภหัดใหญ่เนี่ย

ก็คือนายประสิทธิ์แซ่เฮ้งหรือว่าเฮียเชียงอายุหกสิบสี่ปี
คนนี้เขาเป็นคนนำขี้เท่าไปเทใส่รถกระบะนะ

แล้วก็นายพิพบเจียวงตระกูลหรือว่าเฮียมหาอายุหกสิบปี
นี่ไงคุณภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยชัดเจนเลยคือ

อายุเท่ากันนี่แหละห่างกันไม่กี่ปีนะฮะ
ทางด้านของเฮียมหาเป็นเจ้าของรถกระบาดที่พบว่าไปมีขี้เท่าใส่อยู่

ก็มีพันธุ์ตำรวจโทชัดชัยบำรุงกรรองผู้กำกับการ
สอบสวนสภหาดใหญ่เป็นคนไก่เกลี่ยกัน
แม้ว่าช่วงแรกเนี่ยของการเจรจาทำทีว่าแหม
ปัญหามันจะมีปัญหาจากมาจากเฮียมาหา
ต้องการจะให้เฮียเชียงขอโทษแล้วก็ยอมรับผิดที่เอาขี้เท่าไปเทใส่
แต่ว่าฮีเชียงเขาไม่ขอโทษสิคุณเพราะว่าเขาก็โกรธสิ

กรณีที่ต่อว่าว่าแม่ของตนเองซึ่งป่วยแล้วก็มีอายุมากถึงเก้าสิบปี
ตอนแรกคือต่างฝ่ายต่างไม่ยอมแหละไม่ยอมขอโทษไม่ยอมลดละกันนะ
ตำรวจก็พยายามไกล่เกลี่ยนะรองภูมิกับท่านก็พยายามที่จะไกลเกลี่ยแหมท่าน
ก็ยอมความกันเถอะนะ
คือถ้าจะยอมได้ก็ยอมกันเถอะไม่งั้นก็ยืดยาว
สุดท้ายตำรวจก็ให้ทั้งคู่ได้พูดคุยกัน
ให้สองฝ่ายสงบสติอารมณ์รับฟังกันด้วยเหตุผล
เนื่องจากว่าทั้งคู่ก็ต้องยอมรับนะว่าทั้งคู่ก็มีส่วนผิด
ถ้าเกิดว่าทั้งสองฝ่ายยอมให้อภัยกันได้
เรื่องก็จะไม่บานปลายก็ไม่ต้องเป็นคดีความ
ก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนี่ยนะคะ
ที่สุดแล้วทั้งสองฝ่ายก็เหมือนว่ามีท่าทีที่จะอ่อนลง
แล้วก็จบลงคือต่างฝ่ายต่างก็ถกขอโทษซึ่งกันและกัน
โดยเฮียเชียงยอมรับผิดนะคะที่ตัวเองไปเทขี้เท่าใส่รถ
ส่วนเฮียมหาก็ขอโทษที่ไปจอดรถขวางหน้าบ้าน
หลังจากนี้บอกว่าจะไม่ไปจอดรถขวางหน้าบ้านอีกเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็เลยเอาล่ะในเมื่อท่านขอโทษกันแล้วเนี่ย
ก็พยายามที่จะให้สองฝ่ายจับไม้จับมือกัน
เพราะฉะนั้นไปดูบรรยากาศตอนที่เฮียทั้งสองคนเฮียเชียงกับเฮียมหา
เขาจับไม้จับมือกันบรรยากาศเป็นยังไง เอาไปดูสีหน้าสี
ผมก็ขอโทษนะครับผม

เพราะจิตใจผมไม่ใช่คนประเภทนั้น

แม่ทุกคนรักแม่ทุกคนนะนะพี่นะเฮียนะ
ถ้าเป็นไปได้ขออนุญาตจับมือได้ไหมครับ

โอเค จบนี่อีกทีนึงแค่นั้นเลยขอจับมืออีกทีนึงถ่ายรูปแป๊บนึงนะ
โอเคค้างไว้หน่อย แม้

แรงนะตำรวจบอกว่าไม่ต้องหยำกันแรงคือไม่ต้องจับกันแรง
แต่คือลูกผู้ชายนะคือต่างฝ่ายต่างขอโทษ

มีต่างฝ่ายต่างที่แบบอาจจะมีในใจอยู่บ้าง
มอยู่ในใจหรือเปล่า จบเถอะจบเถอะ มีปมในใจอยู่บ้างนะ

คือถ้าเกิดอีกฝ่ายนึงไม่ไปจอดรถขวางเขา

พันธุ์ตำรวจโทชัดชัยบำรุงกรรอง
ผู้กำกับสอบสวนสพหัดใหญ่
บอกว่าพนักงานก็จะมีการ

แล้วก็อยู่ในดุลยพินิษฐ์ของพนักงานสอบสวน

จึงถือว่าคดีอาญาจบกัน

เป็นเพื่อนบ้านกันอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงอยู่ข้าง

สมมุติว่าคุณทะเลาะกับคนข้างบ้านคนตรงข้าม
แล้วเวลาคุณป่วยคุณเดือดร้อนขึ้นมาคุณจะไปพึ่งใครถูกไหม

แล้วก็อย่าไปจอดขวางหน้าบ้านใครก็จบนะฮะ